คุณผู้ชมเรื่องของอาหารการกิน ไม่เคยพลาด บอกเลย นะแล้วที่ที่ผมชอบไปทานมากๆคือที่ไหนรู้ไหมในกรุงเทพ มา ต้องพูดเรื่องนี้
เยาวราช อ๋ออาหารของกินอร่อยมากมาย จริงอาจจะแนะนำร้านนี้นะครับ
เป็นร้านข้าวแกงในตำนานกับร้านข้าวแกงเจ๊กปุ้ยหรือเจ๊เชียครับ
นี่ไปในย่านนี้เลยหาทานง่ายบอกเลยแล้วใครเคยไปเยาวราชคุณจะรู้
ร้านนี้เขาดังครับเป็นตำนานกว่าเจ็ดสิบปีย่านเยาวราช ซึ่งคนแถวนั้นเขาเรียกติดปากว่าร้านข้าวแกงเก้าอี้ดนตรี อ๋อ

แล้วราคาเริ่มต้น สี่สิบถึงหกสิบ บาทคือจะสั่งใส่ถุงกลับไปทานก็ได้หรือจะนั่งทานตรงนั้นเลยอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ทางร้านเขาสะดวกก็คือให้ใส่ถุงเอากลับไปทานที่บ้าน
เด็ดเลยนะครับก็แกงเขียวหวานปลากายแกงกะหรี่เนื้อผัดเผ็ดปูปีไก่เหล้าแดง
โอ้โหผมจะบอกให้ว่าแกงเขียวหวานเขามันสุดอร่อยมากน้ำข้นคัก
ของเขาทอดมาแห้งกำลังดีเลยนะครับ
ทุกเมนูน่ากินน่าทานรักษามาตรฐานรสชาติได้อย่างเป๊ะ
แต่ก่อนยังไงเดี๋ยวนี้อย่างนั้นแล้วนี่อีกหนึ่งอย่างต้องทาน

จริง คุณดูดิไข่พะโล้แบบโบราณอะ ซิกเนเจอร์ของเขา
เขาต้มหมักซีอิ๊วจนสีเข้มแข็งหนึบเคี้ยวสนุกอร่อยเพิด
คุณรู้ไหมไข่พะโล้ที่อร่อยมันคือไข่พะโล้ที่ไข่มันหนึบอะ
จริงมันจะเหมือนแบบเคี่ยวมาแล้วมันเข้าไปในเนื้อของไข่อะ
นี่ผมจะเล่าให้ฟังว่าที่เราเห็นเขานั่งทานอะไรกันอยู่
นั่นคือเป็นภาพตอนสมัยที่โควิดมันยังไม่ได้ระบาดอะไรขนาดนี้นะ
แล้วเขายังเปิดให้ทานที่ร้านกันได้นะ
แต่ให้ดูบรรยากาศแบบนี้ว่าน่ากินน่าทานแล้วลูกค้าเข้าไปกันเยอะนะครับ
คุณเลือกจับเมนูเอาเลยสั่งสักสองอย่างก็พอแล้วนะ
อย่างที่ผมบอกจะไข่พะโล้หรือว่าจะกุญเชียง

จริงแกงกะหรี่ก็อร่อยด้วยนะครับ
แล้วก็ไปทานกันดูผมบอกเลยนะครับว่าร้านนี้นะครับ
ถ้าถึงช่วงปกติแล้วไปลองทานที่ร้านได้เนี่ย
เขาจะเปิดตอนบ่ายสามโมงถึงสองทุ่ม
แต่ยังไงซะติดต่อสอบถามโทรสั่งอาหารก็ขึ้นเบอร์ให้แล้ว
จะได้โทรไปถามก่อนอ่าที่ร้านเปิดไหมจ๊ะ

เพราะเดี๋ยวนี้เขามีบริการรับส่งอาหารกันสะดวกสบาย

ใช่แล้วถ้าเกิดบรรยากาศมันแบบกลับมาเหมือนเดิม
เราก็จะได้เห็นอะไรแบบนี้ภาพแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง